เคสนี้ลูกซองเหมือนกันค่ะ ลูกซองสั้นเบอร์สิบสองน้าเขยบอกคับแค้นใจมีปัญหาส่วนตัวกับหลานมานานแล้ว ได้โอกาสไปซุ่มรออยู่ใต้ต้นกล้วย ครับ ครับ
จังหวะหลานเดินถือไข่มดแดงผ่านหน้าไปยิงเลยนะคะ ตายเลยค่ะ สภาพนี่คือวิ่งหนีไปตายอยู่ในห้องครัวหลังบ้านแม่ค่ะ
ผู้ตายคือนายรัตนชัยภูลเพิ่มอายุ สามสิบสอง ปีนะคะ นอนจมกองเลือดอยู่ในห้องครัวหลังบ้าน ถูกยิงด้วยลูกซองสั้นเบอร์ สิบสอง
นัดเนี่ยเข้าหน้าอกไหล่ซ้ายไหล่ขวาแล้วก็ลำคอรวมแล้วทั้งหมดแปดแผลด้วยกัน
ได้คุยกับแม่คนตายนะคะนางสมใจค่ะแม่บอกว่า ลูกชายเนี่ยเดินหิ้วถุงไข่มดแดงออกจากบ้าน
จะเดินไปบ้านของตัวเองคือบ้านแม่กับบ้านลูกเนี่ยห่างกันแค่สิบเมตร

ทีนี้ระหว่างทางเดิน
ก็ถูกนายสมนึกทุ่มแก้วน้าเขยที่อายุห้าสิบปีเนี่ย

พอลูกโดนยิงก็รีบวิ่งย้อนกลับไปที่ห้องครัวบ้านแม่
ตะโกนบอกแม่ช่วยด้วยผมถูกยิง
แล้วก็ลงไปนอนตายตรงนั้นเลย
เราส่งคุณกั้งพัชรวรินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ตำรวจเนี่ยจับตัวนายสมนึกได้
เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้อะไรเลยนะ ครับ
ก็สารภาพเลยค่ะว่าเขายิงจริง
มันแค้นใจมานานแล้วเป็นปัญหาส่วนตัว
บโอกาสมาซุ่มดูอยู่ใต้ต้นกล้วย
เห็นเดินมาปุ๊บยิงไปเลยสองนัด
พอก่อเหตุเสร็จก็ไปซ่อนตัวอยู่ที่โกดังร้าง
ห่างจากจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตรค่ะ

เขาบอกว่าจังหวะที่พาตัวนายสมนึกมา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ยค่ะที่ทำท่าเล็งปืนเนี่ย
เขาบอกหน้าตาเขาเรียบเฉยมากเลยนะ
ให้ทำอะไรก็ทำก็บอกก็เล่า

ทำไมต้องมาดักยิงหลานขนาดนี้
เขาบอกมันแค้นอะมันแค้นใจมานานแล้ว
บอกแค้นเรื่องอะไร ลองฟังเขาตอบนะคะ
อยากจะขอโทษแม่ของคนตายไหมหรือว่าคนตาย อ๋อ

ทำไมทำไมนะครับ

เราเองก็เคยเป็นญาติกันแบบนี้ อ่า
มันเป็นเพราะอะไรจริงๆอะพี่สาเหตุจริง

มันเป็นเพราะปมที่เขาด่าทอหรือว่าอะไรยังไงพอปะ

มันแค้นมานานแล้วส่วนมากก็ด่าทอ
ทีนี้จังหวะที่ตำรวจกำลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพอะค่ะ
ในมือเนี่ยมีเสื้อแขนยาวสีเขียวพันเอาไว้ด้วย
ตำรวจรีบวิ่งกรูเข้ามาห้ามก่อนเลยบอก
คือตำรวจก็กลัวว่าฝั่งครอบครัวคนตายจะโกรธแค้นแล้วมาทำร้าย
หรือรุมประชาธรรมหรือเปล่าสรุปจริงจริงคือไม่ได้จะทำอะไรนะคะ
ในมือที่เป็นเสื้อสีเขียวพันมาก็ไม่ได้มีอาวุธแต่อย่างใดด้วย
อยากมาดูหน้ามาดูหน้าคนที่ฆ่าน้องเขา
คือพี่ชายเล่าบอกว่าพอผมได้ยินว่าน้องผมถูกยิงตาย
ผมรู้เลย รู้เลยว่าต้องเป็นน้าสมนึกแน่ที่เป็นคนฆ่า

กันว่ามันเกณฑ์อะไร เขาบอกว่าพี่มืดอะด่าเขา มัน

แจ้งความมาตื้อว่า
เลี้ยงอะไรกี่ ไม่นานที่ มัน ตึงตึงอันนี้ปืนบอกนี่ นานยังคะที่ยิงขู่กัน ประมาณสักสองสามเดือนไหม
เคยยิงขู่กันมาแล้วด้วย

ค่ะชาวบ้านก็ ทำพิธีนะทำความสะอาดศพกันที่วัดขันประชาสรรค์ ก็บรรยากาศ
เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ ได้คุยกับแม่ของ
ผู้ตายค่ะแม่แกก็เล่าไปร้องไห้ไปนะแกบอก

กันที่มีมายาวนานระหว่างสมนึก

คือแม่ยอมรับนะว่าลูกชายแม่ปากร้าย
พูดจาโผงผางเสียงดัง
แต่แม่ยืนยันนะว่าลูกแม่ไม่เคยคิดร้ายกับใคร

ส่วนสมนึกอะเหรอชอบกินเหล้า

ก็อย่างที่เมื่อกี้ลูกชายคนโตเล่าไป
ก็เคยเมาแล้วเอาปืนมายิงขู่รอบนึงแล้วอะ
ทีนี้มันมีประเด็นประเด็นนึงที่นายสมนึกเขาเคยให้ข้อมูลไว้ทำนองว่า

วัวที่ว่าตายไปที่เป็นวัวนายสมนึกเนี่ย
แม่ว่าคงมีคนไปวางยาใส่น้ำให้วัวกินนั่นแหละ
เพราะวัวของนายสมนึกชอบไปกินผักของชาวบ้าน

คิดว่าลูกแม่เป็นคนทำ

แม่อยากให้ลูกแม่ไปสบายไปสู่พบภูมิที่ดี

ในเรื่องคดีความก็ให้ตำรวจดำเนินคดีไปตามกฎหมาย
ให้ลูกไป ให้ลูกไปอยู่ให้สบายไม่ต้องข้องใจแม่ ถึงว่าไม่มีคนดูแลก็แม่เลี้ยงตัวเอง กับหลานได้

ให้ตำรวจจัดการให้ถึงที่สุด

ตำรวจนำตัวไปคุมขังที่สถานีตำรวจภูทรศรีนครินทร์

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็พกพาอาวุธปืน
เตรียมตัวส่งฝักขังศาลจังหวัดพัทลุงพรุ่งนี้นะคะ